มีญาติของผู้ที่เข้าไปบำบัดยาเสพติด
ในสถานบำบัดยาเสพติดแห่งหนึ่งที่จังหวัดสงขลา

หลังจากที่ญาติของเขาต้องเสียชีวิต

ตอนแรกเจ้าหน้าที่บอกว่าเสียชีวิตเพราะลื่นหกล้ม

พบว่าถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต

ถ้าขอบุหรี่จริงถ้ามันผิดกฎจริง
ทำไมต้องการห้ามปามการเข้าไป ทะเลาะวิวาทจริง
การห้ามปรามหรือว่าอะไรทำไมต้องถึงขั้นเสียชีวิต
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะทำไมมันต้องรุนแรงถึงขนาดนั้นนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าการสูญเสียพี่ชายมันมันมีผลกระทบ
ต่อครอบครัวหนูมากจริงค่ะ
นี่คือคำพูดของหญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปี

หลังนายวรดลวัฒนกุลหรือเก็ตอายุ สามสิบ ปี
พี่ชายของเธอเสียชีวิตหลังเข้าบำบัดยาเสพติด
ที่ศูนย์ปนยาลันนันบารู
ในตำบลปากบางอำเภอเทพาะจังหวัดสงคลา
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมา
โดยตัวเธอสงสัยในสาเหตุการตายของพี่ชาย
เพราะอาจไม่ใช่การเสียชีวิตเพราะหกล้ม
ตามที่ศูนย์บำบัดยาเสพติดแจ้งไป
เนื่องจากผลพิสูจน์สภาพศพของแพทย์

สมองบวมและอาจถูกรุมทำร้ายก่อนเสียชีวิต
พร้อมเผยว่าญาติได้ทำพิธีชาปนกิจ

แต่ยังคลางแคลงใจถึงสาเหตุการเสียชีวิต

ไม่ยอมชี้แจงข้อมูลที่แท้จริง
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากสาเหตุใดกันแน่
รวมถึงข้อมูลที่ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์บำบัด
ชี้แจงว่าพี่ชายของเธอไปขอบุหรี่จากชาวประมง
ที่ไปหาปลาและมีเพื่อนไปห้ามปราม
เพราะผิดกฎทำให้พี่ชายโกรธ
จนเกิดการทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้นนั้น
เธอไม่แน่ใจว่าเรื่องทั้งหมดเป็นความจริงหรือไม่
จากข้อสงสัยของน้องสาวผู้เสียชีวิต
ได้รับคำชี้แจงจากโต๊ะครูปนยาลันนันบารูเผยว่า
ตอนแรกทางศูนย์ไม่ได้ตั้งใจรับผู้เสียชีวิตมา

ประกอบกับผู้ตายมีพฤติกรรมก้าวร้าว

จึงแจ้งไปว่าทางปนรับไว้ไม่ได้
แต่ทางญาติกลับร้องขอให้ช่วยจึงรับไว้
คนที่มามาฟื้นฟูนี่เขามีอาการทางจิต
นี่คือหลักเลยซึ่งอาการทางจิตนี่

แล้วก็มีหูแว่วอันนี้เราคุมไม่อยู่เหนือเหนือการควบคุมของเราไงฮะ
ผมไม่ได้รับแต่ว่าจะมีฝ่ายธุรการข้างนอกนะครับ
ฝ่ายธุรการข้างนอกก็ไม่ปฏิเสธและไม่เราไม่รับ
ถ้าไม่ผ่านจิตอาสาเราไม่รับนะเราไม่รับ
แล้วก็ดูแล้วเนี่ยเขาก็มาในชุดจีวรด้วยเป็นเป็นพระ
แล้วก็มันไม่เหมาะที่จะมามาฟื้นฟูที่นี่นะ
อย่างเราต้องศึกก่อนใช่ไหมฮะ อ่านี่คือ
แต่เขาพยายามอ้อนวอนอ้อนวอนนะเพราะว่าเขาก็ผิดหลัก การรับของเราอยู่แล้วนะฮะ
ผิดหลักแล้วก็ผิดระเบียบของเราตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ
โดยเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุเริ่มที่นายวรดลผู้ตาย
เดินไปขอบุหรี่จากชาวประมงที่มาหาปลาที่หน้าโรงเรียนปน
แต่ได้มีเพื่อนคนหนึ่งไปห้ามปรามเพราะผิดกฎของปน
ทำให้นายวรดลโกรธแล้วเกิดชกต่อยกันโดยมีเพื่อนหกคนมาช่วยกันห้าม
เหตุการณ์ดูเหมือนจะจบแต่ปรากฏว่านายวรดลได้ไปหยิบชมวงแทงปลา
จะมาทำร้ายคู่กรณีในขณะที่อีกฝ่ายถือไม้กวาด
ซึ่งด้ามเป็นไม้ไผ่และเกิดการทุบตีกันจนคู่กรณีแขนหักด้วย
ระหว่างนั้นได้มีเพื่อนอีกหลายคนได้เข้ามาพยายามช่วยกันห้ามปราม
แต่เหตุการณ์ชุนละมุนมีการกอดรัดฟัดเวียงและชกต่อยกันเกิดขึ้น
ทำให้นายวรดลได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในที่สุด
ทางโต๊ะครูปนยาลันนันบารูยังบอกอีกว่า
คนที่ขับรถไปส่งคนตายที่โรงพยาบาลนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ในปน
ซึ่งตอนนั้นคนตายชีพจรอ่อนแล้วและสาเหตุที่ไม่ได้แจ้งกับญาติว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะเพิ่งมาสอบถามกับกลุ่มคู่กรณีหลังไปส่งเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแล้ว
ในส่วนเรื่องของคดีวันนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
หรือกอรมนมาสอบถามข้อมูลที่เกิดขึ้น
โดยพันเอกธนาวีสุวรรณรัฐรองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
เปิดเผยว่าสาเหตุการเสียชีวิตขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนว่าเกิดจากสาเหตุใด
เบื้องต้นสันนิษฐานไว้ สาม ข้อคือ
ผลข้างเคียงจากการเสพยาเสพติดอย่างหนักทำให้โมโหฉุนเฉียว
อุบัติเหตุและสามการทะเลาวิวาส
โดยขณะนี้ตำรวจได้เรียกคนที่เกี่ยวข้องไปสอบปากคำแล้ว สิบเอ็ด ปาก
และแยกชาวไทยพุทธกว่า ยี่สิบ ชีวิตที่อยู่ในปนไปด้านนอกแล้ว

พร้อมเตรียมออกหมายจับคู่กรณีที่ก่อเหตุต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน